คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่หนุ่มหล่อคนนี้ค่ะพีชพัชระบอกเลยว่าถึงแม้ว่ารักจะไม่รุ่งแต่งานเลิศงานปังสุดอะไร
บอกว่าโสดแล้วปังแล้วปั๊วจังเลย
มากคุณเพราะว่าธุรกิจเฟรนด์ไฟล์ตอนนี้กำลังไปได้สวยนะ
แถมเร็วนี้ยังเตรียมมีหนังภาคต่อไบท์แมนภาคสองจ่อคิวฉายอยู่ด้วย
ซึ่งที่เห็นว่าก่อนหน้านี้คุณแม่พี่สาวแล้วก็พีชเองเนี่ยยกทีมกันไปทำบุญที่พม่า
หลายคนก็คิดว่าเออจะเป็นทริปล้างใจหรือเปล่า
เพราะพีชเองก็เพิ่งจะโสดหมาดส่วนคุณแม่เองก็มีข่าวว่าหย่าแล้วด้วย

แม่
ผมชวนครับแล้วผมก็รู้สึกว่า ผมจะปฏิเสธแม่ยังไงดี

แม่แฮปปี้มากยืนยิ้มแย้มถ่ายรูปกับเพื่อนอยู่
ตอนนี้ ก็ยังคงเซลฟี่ได้อยู่ก็โอเคครับ ถือว่าโอเคใช่ครับ แต่ว่าข่าวเยอะก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมคะ ก็ถือว่าโอเค แต่เราก็คุณพ่อก็เจอกันปกติไหมคะ?
เฟิร์มนะคะว่าครอบครัวเขาก็ยังแฮปปี้ดีถึงแม้ว่าสถานะต่างมันจะเปลี่ยนไปแล้วก็ตาม